ตลาดมาแล้วจ้าแวะเข้าตลาดกันนิดนึงวันนี้ไปเช็คราคาสินค้ากันดูค่ะ
บาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิมค่ะสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ

ปลากระพงขาววันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย๓๔๕บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
หมึกกล้วยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรั
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรั